มีผู้หญิงแจ้งอีกคดีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับอดีตรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นะฮะ
เขาไปรับทราบข้อเก่าหาคดีอาณาจารย์ผู้หญิงอายุยี่สิบห้าปี
ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ได้ประกันไปในวงเงินหนึ่งแสนบาทครับ
นี่ครับ นายปรินพานิชพักอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
กับทีมทนายความนะครับไปที่สพเมืองเชียงใหม่เนี่ยฮะ
เพื่อเข้าให้ปากคำและรับทราบข้อกล่าวหาทำอนาจารย์ผู้หญิงชาวเชียงใหม่
อายุยี่สิบห้าปีโดยในปรินนะครับสีหน้าเรียบเฉย
แล้วก็ลงจากรถขึ้นไปพบพนักงานสอบสวนทันทีฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเมื่อวันที่ห้ามีนาคมปีที่แล้ว
ที่รีสอร์ทเป็นโรงแรมกึ่งรีสอร์ทที่ตะบนแม่เหี่ยอำเภอเมือง
จังหวัดเชียงใหม่ ผู้เสียหายเข้าแจ้งความนะครับ
เมื่อวันที่สิบหกเมษายนที่ผ่านมา
ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็พยานบุคคลจนเชื่อว่านะครับ
มีมูลในการก่อเหตุจริงจึงแจ้งข้อหา
ทำอนาจารย์ผู้อื่นต่อหน้าธารกำนัน
หลังจากการสอบปากคำนานเกือบสามชั่วโมง
พนักงานสอบสวนได้ยื่นเรื่องขอฝากขังผ่านระบบออนไลน์

โดยสารท่านให้ประกันตัวเป็นวงเงินสดนะครับ

จากนั้นนายปรินนะครับก็ได้เดินทางกลับ
สีหน้าเรียบเฉยไม่ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อมวลชน

ท่านผู้กำกับการสพเมืองเชียงใหม่นะครับ
ท่านเปิดเผยบอกว่านายปรินเนี่ยนะครับ
ได้รับทราบข้อกล่าวหาในชั้นสอบสวน
และได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ขณะที่นายระพีรณัฐวงศ์สวัสดิ์ทนายความนะครับ

บอกว่าเดี๋ยวเตรียมจะรวบรวมพยาหลักฐานสำคัญต่างทั้ง
นิติวิทยาศาสตร์พยานบุคคลให้รัฐกลุ่มจะสู้คดี

ผู้กล่าวหารายใดที่ให้การไม่ตรงกับความจริงหรือให้การเท็จบ้าง
ส่วนคดีที่เขาบอกว่าโอ้โหมีผู้ถูกมีผู้กล่าวหา
มีผู้กล่าวหาแจ้งความสิบห้าคดีเลยเหรอ
ทนายชี้แจงบอกว่าไอ้จำนวนนี้มันอาจจะไม่ตรงกับข้อเท็จจริง

ฟ้องกลับในข้อหาแจ้งความเท็จหรือหมินประมาท
ทุกคดีโดยเร็วที่สุด
เพื่อปกป้องสิทธิของลูกความและครอบครัวให้ถึงที่สุดครับ
นี่ล่าสุดคดีนี้เนี่ยทนายที่เข้ามาดูแลคือทนายตั้มใช่ไหม
พี่ปุ้ยล่าสุดมีการโพสต์บอกว่าเดี๋ยวกลับมาไทยรอบนี้
จะประชุมผู้เสียหายทั้งหมดเพื่อตอบโต้ทุกคดีเลยนะ
เพราะว่าต้องยอมรับนะคะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น
คือคนที่ถูกกล่าวหารองอดีตรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์เองเนี่ย
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะแจ้งความคืน
ข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณาถูกไหมคะ
ทีนี้ทนายตั้มอย่างที่ดอมบอกไปก็โพสต์นะคะ
บอกว่าถ้าแจ้งความมาเดี๋ยวผมก็ปล่อยหมัดเด็ดนะ